คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดให้จดชื่อจองชื่อ
เพื่อจัดตั้งพักจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม
คือเปิดมาเนี่ยหกวันที่ผ่านมาตอนนี้ ห้าสิบห้า พรรค

ว่าอะไรที่จะมาเป็นทางเลือกใหม่
เป็นตัวเลือกใหม่ให้กับคนไทยบ้าง
ทีนี้ทั้งสื่อทั้งคนก็ไปจับตามอง
คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหลานชาย
ของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้พร้อมแล้วก็ทางครอบครัวก็สนับสนุนด้วย
นอกจากนั้นนะคะก็มีข่าวเรื่องของพักพลังประชารัฐออกมา
ที่บอกว่าเตรียมที่จะเชิญนายกประยุทธ์จันโอชา
ให้มารับหน้าที่เป็นประธานที่ปรึกษาพัก
เพื่อเป็นการปูทางให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัย

โดยมีแหล่งข่าวจากทางรัฐบาลก็เปิดเผยข้อมูลมา
บอกว่าภายหลังจากที่นายชวนชูจันทร์
ประธานประชาคมตลาดน้ำคลองรัฐมะยม
ยื่นขอแจ้งจัดตั้งพักพลังประชารัฐในเร็วนี้
พรรคพลังประชารัฐก็เตรียมที่จะเปิดตัวอย่าง
จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ
โดยจะให้รัฐมนตรีในรัฐบาลนี้เป็นหัวหน้าพัก
เพื่อผลักดันให้นายกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัยหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือกันล่ะค่ะ
ว่าจะให้พลเอกประยุทธ์มานั่งตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพัก
เพื่อตัดปัญหาที่ถูกวิจารณ์ว่าจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอก
แล้วก็ต้องการที่จะแสดงตัวชัดเจนว่าเป็นส่วนหนึ่งของพรรคการเมือง

ทั้งนี้นโยบายก็จะสารต่อการทำงานของรัฐบาลชุดนี้
เกี่ยวกับการเดินหน้าโครงการประชารัฐด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวพูดถึงเรื่องของอนาคตทางการเมือง
บอกว่าตอนนี้ปรึกษากับทางครอบครัวแล้ว
แล้วก็ทุกคนในครอบครัวก็สนับสนุนค่ะ

ทุกคนเข้าใจเรื่องของหลักการประชาธิปไตย

แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยแต่คุณแม่ก็ไม่ห้ามนะคะ
เลยเป็นการอนุมัติแล้วก็เห็นชอบ
จากคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวนี่แหละค่ะ
โพสต์รายละเอียดข้อความยาวเลยนะคะ
ส่วนทางด้านนายประสานมรุคพิทักษ์อดีตสว.
ก็ได้พูดถึงกรณีที่นายธนทรจะตั้งพักการเมือง
บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจนะ
ควรจะเข้ามาในแวดวงเลือกตั้ง
แต่ถ้าเกิดเสนอนโยบายที่กระทบกับสถาบันหลักของชาติ
ตามที่มีข่าวว่าจะยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
อาจจะเป็นความขัดแย้งในบ้านเมืองอีก
โดยนายประสานก็ยอมรับด้วยนะคะว่ากลุ่ม สี่สิบ สว.
ได้พูดคุยกันแล้วถึงอนาคตทางการเมือง
แล้วก็จะมีโอกาสจัดตั้งพักการเมืองหรือไม่เนี่ย
อันนี้ยังไม่ขอเปิดเผยนะคะ
มาดูทางด้านความคิดความเห็นของประชาชนบ้างค่ะคุณผู้ชม
ดูโพลจากสวนดุสิตโพนะคะ
ก็มีการเปิดเผยความคิดเห็นของประชาชน
คาดหวังอะไรต่อพักการเมืองที่ตั้งใหม่

บอกว่าจะต้องมีคุณธรรมซื่อสัตว์ไม่คดโกง

บอกว่าจะต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ต้องทำเพื่อส่วนรวม

บอกว่าจะต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีนโยบายที่ดี
ส่วนพักการเมืองใหม่จะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน
เรื่องนี้นะคะความคิดเห็นของประชาชนบอกว่า
ระบุว่าเป็นที่พึ่งได้เพราะว่าเป็นผู้แทนของประชาชน
ส่วนสีเขียวอ่อนที่คุณผู้ชมเห็นร้อยละ
คิดว่าน่าจะเป็นที่พึ่งไม่ได้เพราะว่าเป็นคนหน้าเดิม
แล้วก็เน้นประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะคะ